ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ท่องโลกอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
จะทราบว่าข่าวนี้โด่งดังมากในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา

ในโลกออนไลน์ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างนะคะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ไม่ได้คุ้นเคยข่าวนี้เนี่ย
เป็นข่าวที่ถ้าถามว่าใกล้ตัวคนไทยไหม
ใกล้ตัวคนไทยมาอาจจะสักปีสองปีค่ะ
เรื่องของลิขสิทธิ์โดยเฉพาะเมื่อเราใช้อินเทอร์เน็ตเยอะขึ้น
ใช้สื่อซึ่งมันเร็วมากขึ้นแล้วก็สามารถจะ เปลี่ยนแปลงดัดแปลงลอกเรียนได้ง่ายมากขึ้นจาก
เทคโนโลยีที่มากับอุปกรณ์ใหม่ๆนะคะ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวจนต้องเอามาคุยกันว่าตกลงแล้วที่เป็นข่าวเอาที่เป็นข่าวก่อนผิดไหม
แล้วที่ผิดเนี่ยผิดเพราะอะไร
แล้วถ้าจะทำคล้ายแบบนี้แต่ถ้าจะไม่ให้ผิดน่ะทำแบบไหน
แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะกับทั้งนักกฎหมายด้านนี้ด้วย
แต่คนหนึ่งที่จริงแล้ววันนี้อยากให้มานะคะ
แต่ว่าตัวไปอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ
เจ้าของเรื่องค่ะจากการรวบรวมของเพื่อนฝูงในวงการของคนที่ถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
แล้วก็รวบรวมเอามาเปรียบเทียบกันว่าตกลง อดีตแอร์โฮสเตจคนนี้
ที่ถูกพูดถึงในข่าวที่บอกว่าเธอเป็นคนที่ไปเที่ยวทั่วโลก

หลายคนก็ติดตามเหมือนกับเธอเป็นไอดอลคนหนึ่งในการท่องเที่ยว
ในความสวยความน่ารักของเธอเนี่ยนะคะ
ตกลงแล้วเธอทำเนี่ยเป็นความตั้งใจไหม
จับผิดได้จริงไหมว่าเธอเอาภาพคนอื่นมาตัดต่อ
ว่าตัวเองไปเที่ยวที่นั่นโดยที่จริงแล้วไม่ได้ไป
เจ้าของเพจที่รวบรวมข้อเขียนที่ว่านี้
คือเจ้าของเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่านิพนธ์แสงพึ่ง
ซึ่งคุณนิพนธ์อยู่ในสายกับเรานะคะคุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญ ค่ะ เสียดาย

แต่เดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันเรื่อยตลอดรายการนะคะคุณนิพนธ์คะครับผม
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์เชี่ยวชาญด้านกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะโดยเฉพาะในช่วงหลังที่คนไทยใช้สื่อจากอินเทอร์เน็ตเยอะขึ้น
แล้วก็มีอุปกรณ์ในมือหลายรูปแบบนะคะอาจารย์ไพบูลย์อมรพินโยเกียรติสวัสดีค่ะอาจารย์

ไม่เจอกันสักระยะ มาเจอกันรอบนี้เรื่องเดิมเป๊ะเลย เรื่องเดิมเป๊ะเลย อาจารย์เราจะให้เวลาช่วงแรกกับคุณนิพนธ์เยอะหน่อย ครับ ลิขสิทธิ์ฮะครับ ครับ
คุณนิพนธ์เล่าว่าที่มาของการเอา เฟซบุ๊ก ของคุณนิพนธ์เนี่ยนะคะไปอยู่ในเพจข่าวที่นั่นที่นี่แล้วก็เป็นที่ถกเถียงในโลกออนไลน์เนี่ย
คุณนิพนธ์ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรคะ
ก็มันมีภาพภาพหนึ่งฮะที่ คุณเจ้าของเฟซเขาโพสต์มาแล้วมันเป็นประเด็นพอคนดูแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะรูปนี้ไม่น่าจะใช่รูปจริง
มีมีมีขึ้นจอไหมฮะ ค่ะ
คือถ้าถ้าสมมุติให้คุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับข่าวนี้นะคะ
ถูกไหมคะทีนี้รูปรูปที่เธอโพสต์เนี่ยมักจะเป็นรูปในที่ท่องเที่ยวต่างที่สวยงาม ทั่วทุกมุมโลก
แต่ประเด็นมาโป๊ะตรงภาพแสงเหนือ
ที่เขาจับผิดกันว่าตกลงเธอไปจริงหรือเปล่าอ่านี่ค่ะ
เพราะว่าแสงเหนือเนี่ยมันถ่ายได้ยาก
มันมองด้วยตาเปล่าได้แต่การจะถ่ายรูปมาให้เห็นเข้มข้นสวยงามเนี่ย
มันเป็นไปได้ยากและยิ่งมาถ่ายแล้วมีหน้าเราติดอยู่สวยงามเลยเนี่ยเอ่อ
พอช่างภาพเห็นแล้วก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะรูปนี้ไม่น่าจะจริงนะน่าจะมีการตัดต่อนะ
ก็เลยเริ่มเป็นประเด็นขึ้นแต่ก็แค่สงสัยนะครับตอนแรก
จนกระทั่งมีคนหยิบรูปรูปต้นฉบับทางขวามือมาเนี่ยว่าเนี่ย
เอามาโชว์ว่าเนี่ยมีรูปนี้อยู่อ้าวแสดงว่าอย่างนี้คือตัดต่อแน่นอนละ
คุณนิพนธ์เวลาคนที่เป็นคนถ่ายภาพหรือสนใจเรื่องของการไปที่ท่องเที่ยวต่าง
สังเกตรูปนี้จากอะไรอะคะ
ก็คือว่าการที่เราจะถ่ายแสงเหนือให้ได้อย่างนี้
เราจะต้องตั้งกล้องบนขาตั้งที่มั่นคงนะครับ
แล้วก็เปิดหน้ากล้องเนี่ยนานหลายวินาที นะฮะ
ถึงจะได้แสงที่พอดีแล้วก็สวยงามแบบนี้
เพราะสังเกตว่านี่คือถ่ายตอนกลางคืนนะครับ
แต่ว่าเราเห็นต้นไม้เนี่ยอะไรถนนชัดเจนเนี่ย
การรับแสงเนี่ยต้องนานพอสมควรเลย

เป็นไปได้ยากจะต้องมีการใช้ไฟเสริม
จะต้องแบบเป็นกระบวนการที่ยากเหมือนกัน

คุณนิพนธ์คะที่คุณนิพนธ์คุณนิพนธ์เป็นคนจับผิดภาพนี้คนแรกไหม
ทั้งหมดคือเรามีกลุ่มที่พูดคุยเรื่องพวกนี้กันอยู่

เวลาเห็นเรื่องต่างๆฮะแล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกต

เป็นแค่ข้อสังเกตเพราะมันไม่มีต้นฉบับใช่ไหมครับ ค่ะค่ะ
เราก็แค่สงสัยว่าน่าจะตัดต่อนะฮะ
พอมีคนหาภาพต้นฉบับเจอแล้วซึ่งก็เป็นคนอื่นอีกนะไม่ใช่พวกผม
พอหาภาพต้นฉบับมาแล้วเนี่ยโอเคอย่างเงี้ยตัดต่อแน่นอนละ
ถึงมั่นใจคือมันมีหลายรูปมากที่เราดูแล้ว
เราก็สงสัยว่าน่าจะตัดต่อแต่ถ้าเราไม่เห็นต้นฉบับ
เราก็จะไม่ไปฟันทงไม่ไปปักปรำว่า
เนี่ยคุณตัดต่อนะอะไรอย่างนี้จนกว่าเราจะเห็นต้นฉบับจริงนะฮะ
ค่ะเรียนขอย้อนกลับไปนะคะสองภาพเมื่อสักครู่นี้
เอาภาพตอนที่ไม่มีคนยืนอยู่ก่อนนะคะ
ภาพที่ไม่มีคนเนี่ยการการใช้วิธีการตั้งขากล้องการปรับแสงดิฉันไม่แน่ใจว่าใช้วิธีอะไรบ้าง คืออันนั้นเป็นวิธีปกติของ
ช่างภาพที่จะเก็บภาพแสงเหนือให้ออกมาสวยขนาดนั้นใช่ไหมคะ เป็นเป็นวิธีปกติทีนี้คำถามคือว่าถ้าไม่ใช่อดีตแอร์โฮสเตสคนนี้เนี่ยนะคะ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นคนอื่นแล้วใช้วิธีเหมือนกันเลย
แล้วเขาไปยืนอยู่จริงเนี่ยมันเกิดภาพนี้ไม่ได้เหรอคะคุณนิพนธ์
หน้าคนควรจะเบลอครับเพราะคนจะต้องยืนนิ่งหลายวินาทีเลย
เพื่อให้รับแสงพอดีจนเห็นใบหน้าชัดเจนนะครับ
คือสมมุติให้ยืนค้างไว้สักสิบวินาทีอย่างนี้คุณจอมขวัญ
เอางี้ดิฉันถามแบบลองพยายามเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ
แต่ถ้าคนที่ไปถึงที่นั่นแล้วแล้วพยายามรอเนี่ย
มันชัดขนาดภาพของอดีตแอร์คนนี้ไม่ได้เหรอคะ

ให้ได้น่าจะต้องมีไฟสตูดิโอสาดจากด้านบนช่วย
ใช้ไฟแรงสูงถ่ายช่วยติด softbox สักหกสิบเซนติเมตร
น่าจะกำลังสวยเลย คือ คือ

ตอนแรกเราถึงไม่ฟันทงจนกระทั่งเราเห็นภาพเปล่า
ที่ไม่มีคนยืนจากเว็บจากเว็บอื่นด้วยอะตอนนี้แน่นอนละตัดต่อแน่ละ
เพราะองค์ประกอบในภาพเหมือนกันเปี๊ยบเลยเป็นรูปเดียวกันแน่นอน
ภาพ แสงเหนือที่ว่านี้เนี่ยเนื่องจากมีคนตัดต่อล้อเลียน ครับผม
เพื่อนในกลุ่มคนชอบถ่ายรูปคนชอบเที่ยวเนี่ยนะคะ
พอเห็นภาพนี้เสร็จย้อนกลับไปดูภาพอื่นของผู้หญิงคนนี้เหรอคะ
ใช่ครับพอเจอรูปแรกปุ๊บเราก็เริ่มคนอื่นก็เริ่มขุดคุยกันแล้ว
หยิบลูกโน้นลูกนี้มาดูมาส่องว่าลูกนี้ตัดไหมลูกนี้จริงไหม
จนจนแยกกันไม่ออกเลยว่าอันไหนจริงอันไหนแต่ง
เพราะว่าบางรูปก็ใช้ฟิลเตอร์คือใช้แอปตกแต่งภาพเยอะมาก
เพราะฉะนั้นอันที่เราจะอย่างภาพที่เห็นอันที่เราจะสงสัยว่าเป็นตัดต่อ
คือเราไปเจอต้นฉบับที่มันไม่มีคน แล้วมาเจอรูปของเขาที่มีคนอยู่ในนั้น
ถ้าเป็นแบบนี้เราก็เออฟันทงได้ว่าอันนี้น่าจะตัดต่อคนเพิ่มขึ้นมา
ซึ่งทั้งหมดเราก็ยังไม่ได้แน่ใจนะฮะทั้งหมดก็เป็นแค่สมมติฐานเท่านั้นเอง ค่ะเอ๊ะคุณ
คุณนิพนธ์ถ้าสมมุติเอาเอาประเด็นที่คนถ่ายรูปในวงการด้วยกันรับไม่ได้ที่สุดเนี่ย
คือเรื่องของการไม่ให้เครดิตเจ้าของภาพหรือเรื่องของการเอาภาพเดิมของเขา
มาตกแต่งดัดแปลงใหม่ไม่ว่าจะเป็นแสงเงาสีนะคะ
คือเรื่องอะไรเป็นเรื่องหลักที่ทนกันไม่ได้จนถึงกลายเป็นดราม่ารอบนี้คะ
แยกออกเดี๋ยวผมขอแยกออกเป็นสองเรื่องก่อนนะครับ เรื่องแรกก็คือ มันเป็นการไม่ซื่อสัตย์ ค่ะ
เอาง่ายคือเราไม่ได้ถ่ายรูปนั้นจริงมันเป็นรูปที่ตัดต่อขึ้นมา
ถ้าคุณตัดต่อมาแล้วมาโพสต์แล้วบอกว่าตัดต่อเล่นนะแค่นี้
ไม่มีปัญหาไม่มีใครว่าอะไรคุณเลยเพราะมันเป็นการแสดงเจตนารมณ์ตั้งแต่ต้นไง
ว่านี่คือรูปตัดต่อใช่ไหมครับแต่ถ้ามาโพสต์แล้วประกอบกับแคปชั่น
ประกอบกับสถานที่ที่ไปท่องเที่ยวมามันเป็นสิ่งที่ทำให้บ่งชี้ว่า
เขาได้ไปที่นั้นจริงแล้วทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเขาได้ถ่ายรูปนั้นมา
ผมว่าตรงนี้มันมันเหมือนไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะฮะ ซึ่งมันมีผลเสียตามมาก็คือ อืม
ทุกคนเห็นทุกคนจะมีภาพจำละโอเคไปดูแสงเหนือนะเราจะถ่ายรูปได้แบบนี้นะ
ซึ่งพอไปถึงสถานที่จริงอะมันทำไม่ได้ มันเกิดขึ้นไม่ได้
แล้วก็คือพอไปถึงเขาก็จะเกิดความรู้สึกแล้วอ้าวทำไมไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่าง
มันสวยมากเลยอะแล้วพอไปดูอะ ค่ะ
ค่ะเคยเคยค่ะเจ็บอยู่หลายดอกเหมือนกันค่ะ

ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
จริงผมว่ามันไม่น่าซีเรียสอะไรเรื่องตัดต่อหรือไม่ตัด
เพราะว่าสมัยนี้อุปกรณ์เครื่องมืออะไรมันง่ายมากเลย
เพียงแต่อยากให้บอกกันตรงๆมากกว่าว่าอันนี้ตัด ต่อนะอันนี้จริงนะอะไรแค่นั้นเองฮะ อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเครดิตใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็บางรูปเนี่ยส่วนใหญ่รูปที่ตัดต่อเนี่ยบางทีก็คือเอามาจากเว็บของต่างประเทศ
หรือว่าลูกของคนอื่นอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าได้มีการคิดว่าไม่น่ามีการขอเครดิต
หรือได้การขอภาพมา มันก็เป็นเรื่องในทางวงการถ่ายภาพก็เป็นเรื่องเสียมารยาทอย่างหนึ่งนะครับ

สมมุตินะสมมุติว่าในแต่ละภาพที่ผ่านมาของสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยนะคะ
เธอตัดต่อภาพเหมือนเดิมเลยคือทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมเลย
แต่มีเครดิตภาพอยู่ข้างล่าง
แบบนี้คนในวงการถ่ายรูป
วงการเดินทางท่องเที่ยวรับได้ไหมคะ
ถ้ามีเครดิตภาพแล้วก็แจ้งว่านี่เป็นรูปตัดต่อ
จริงเดี๋ยวนะไอ้เรื่องมันมีดีเทลข้อกฎหมายอยู่ว่าแค่ไหน

คนที่จะตอบคำถามนี้ได้คือเจ้าของลูกคนนั้น
เข้าใจค่ะ คนในสังคมเนี่ยก็ได้แต่ดูแล้วก็วิจารณ์
ได้แต่แสดงความเห็นแต่เราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไป
บ่งชี้กล่าวโทษอะไรคนที่ทำใช่ไหมฮะ ค่ะ

ใช้เวลานานไหมคะนับตั้งแต่สังเกตว่า

ย้อนกลับไปเพื่อรวบรวมข้อมูลแล้วก็จนเอามาเขียนในโพสต์ของคุณนิพนธ์เองนะคะ
ในเฟซบุ๊ก ไม่นานแล้วเพราะว่านักสืบโซเชียลช่วยกันทำงาน
อย่างขมักเขม้นมากหลังไมค์ผมแทบจะระเบิด
ส่งรูปนั้นรูปนี้มาแล้วก็เอามาช่วยกันแปะแปะแปะ
เราได้มีหลังไมค์ไปกับเจ้าตัวคนที่ถูกพูดถึงไหมคะ
สุภาพสตรีคนนี้ได้ เออผมโดนบล็อกทั้งไอจีทั้งเฟซไปแล้วฮะตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย
แต่ได้มีความพยายามที่จะลองได้พูดคุยกันเหรอคะ?
ไม่อะไม่ก็มันไม่ใช่เรื่องน่าพูดคุยเลยผม
ที่ผมแชร์ไปใจความของมันก็คือ
ผมเอ่อมันมีข้อมูลมีข้อเท็จจริงว่ารูปเหล่านี้

นี่คือสารที่ผมต้องการสื่อแค่นั้นจบแค่นั้น

ไม่ได้คิดว่ามันเป็นความผิดอะไรร้ายแรงโดยเอาที่จริงนะฮะ ค่ะ

คือ ที่ที่เหลือมันก็อยู่ที่สังคมมา

ผมชักตลกแล้วสนุกดี
เป็นรูปล่าสุดที่เธอโพสต์หลังจากที่มี ข่าวใช่ไหมคะ ใช่ฮะใช่ฮะ
คุณนิพนธ์เรียนถามนิดนึงค่ะว่าคือตอนนี้เนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีโพสต์ของคุณนิพนธ์ขึ้นมา

คือจนถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราคุยกันเนี่ย

ว่าจริงแล้วมันมีวิธีปฏิบัติที่ชัดเจนแล้วหรือยัง

มันจะมีกรอบความคิดที่บิดเบี้ยวบางอย่างนะครับ

กับสองก็คือถ้าไม่อยากให้เอาไปใช้
วันหลังก็เขียนแปะไว้ในภาพสิ

รูปบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเอามาใช้ได้

ผิดถูกว่ากันอีกทีนึงแต่เราไม่ควรไปคิดว่า
ถ้าไม่อยากให้ใครขโมยรูปคุณไปใช้คุณก็อย่าโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตสิ
ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ควรแก้ไขความคิดอย่างนี้ฮะ ค่ะ
สุดท้ายขอสั้นค่ะคุณนิพนธ์จริงคุณนิพนธ์เป็นช่างภาพอาชีพเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับเป็นงานอดิลักษณ์ครับคือทำเป็นหลัก
จริงไม่ใช่ทำมาหารับประทานเป็นอาชีพหลักใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คล่องแวะเกี่ยวกับเรื่องดราม่าในวงการช่างภาพพวกนี้ครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะคุณนิพนธ์เดี๋ยวประเด็นที่คุณนิพนธ์เปิดไว้
เดี๋ยวเรามาถามอาจารย์ภัยบูลให้หลายเรื่องนะคะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณนิพนธ์เนี่ยติดอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะคุณผู้ชม
เพราะจริงคงอยากได้มานั่งแล้วก็ชี้กันทีละรูปด้วยอาจารย์ขอพักก่อน
ครับ ได้ครับ ได้ครับ นะคะ ขออภัยให้นั่งซะนาน ขอพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมคะ
แม้กระทั่งว่าฉันให้เครดิตนะแต่ฉันเขียนว่าจากอินเทอร์เน็ต
อันนี้เรายังต้องทำความเข้าใจกันอยู่เลยนะคะว่าตกลงมันได้ไม่ได้นะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเอาภาพที่เป็นข่าวก่อนเลยนะคะอาจารย์เอาภาพแสงเหนือก่อนเลยครับ
เจ้าของภาพสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยอย่างที่เธอทำเนี่ยผิดไหมอาจารย์
ผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์ครับ เพราะว่าโดยหลักภาพที่ออกมามันเป็นภาพที่เรียกว่า
เป็นงานศิลปกรรมเป็นงานภาพถ่ายนะครับพองานศิลปกรรมภาพถ่ายเนี่ยอ่า
โดยหลักอย่างที่ทางคุณนิพนธ์บอก เวลาถ่ายภาพเข้ามาก็จะมีสิทธิสองอย่าง
คือสิทธิในการที่เราจะไปขายในเชิงเศรษฐกิจไม่ให้คนอื่นทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่
อันที่สองคือสิทธิที่คุณนิพนธ์เรียกว่าเป็นมารยาทคือการอ้างอิงชื่อของผู้ถ่าย
เหมือนเราแต่งเพลงนะครับก็ต้องมีการใส่ว่าใครเป็นคนแต่ง
นั้นเรียกว่าธรรมสิทธิ์หรือสิทธิที่ต้องระบุว่าผู้สร้างสรรค์ภาพคือใคร
ซึ่งจริงสิ่งที่คุณนิพนธ์บอกว่ามารยาทมันอยู่ในกฎหมายลิขสิทธิ์มาตรา สิบแปด
ทุกครั้งเวลาไปเอาภาพจากอินเทอร์เน็ตมา ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรฟรีในโลกนี้
เวลาเอามาถ้ามาทำซ้ำดัดแปลง ถือว่าผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ เว้นแต่ว่า ใช้ส่วนตัวใช้ในการค้นคว้าวิจัยอะไรต่าง
ซึ่งมีเงื่อนไขอีก สอง อย่างคือ ถ้าใช้ส่วนตัวค้นคว้าวิจัย หรือว่าเราใช้ในทางด้านสื่อมวลชนก็คือว่าต้องมี สอง ข้อคือ หนึ่ง อ้างอิงจากที่มา สอง คือไม่อืม
วงหากำไร ถ้าครบทั้ง สาม ข้อถึงจะถือว่าเข้าข่ายที่อาจจะไม่ละเมิดลิขสิทธิ์
อาจารย์ถ้าเอาภาพนี้ก่อนนะคะถ้าเป็นภาพเดียวกันกับที่ ผู้หญิงท่านนี้ทำเนี่ยนะคะ
แต่ว่าให้ชื่อข้างใต้ ว่าเป็นภาพของใครเป็นต้นฉบับ ครับ ครับ

แต่อาจจะผิดเรื่องที่ผมบอกก็คือเรื่องมีการอ้างเครดิตใช่ไหมครับ
สมมุติมีการอ้างเครดิตเจ้าของภาพแต่มีหน้าเธอเข้าไปแปะอยู่กลางภาพนั้น
ครับ ไม่ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ครับ
แต่ว่าภาพนี้เอาไปใช้ในส่วนของการประกอบธุรกิจของเขา
อย่างเช่น ธุรกิจท่องเที่ยว หรือว่ามีการแสวงหากำไรในเชิงธุรกิจอะไรต่าง

งั้นดูวัตถุประสงค์ครับว่าเขาใช้เพื่ออะไร
งั้นเอาใหม่ถ้าสมมุติข้อต่อสู้ไม่ใช่ข้อต่อสู้
อย่างสมมุติถ้าที่ฉันเป็นเธอแล้วที่ฉันอ้างบอกว่า

ก็ไม่ได้หาไม่ได้ไม่ได้ทำมาหากินอะไรกับภาพนี้สมมุติเอาแค่ภาพนี้นะคะ

แล้วมีผลประโยชน์ทางธุรกิจเมื่อไหร่ตรงนั้นเข้าข่ายการละเมิดนะครับ
ถามอีกทีนะอาจารย์ คือภาพแบบนี้เลยไม่ให้เครดิตเจ้าของภาพนะคะ ครับ ฮะ
ฉันเยอะไม่เยอะดิฉันบังคับไม่ได้นี่ ครับ

โดยหลักปกติก็คือถือว่าไม่ผิดถือว่าเป็นการใช้ส่วนตัวนะครับ
แต่ว่าจะมีเรื่องของการอ้างอิงเครดิตตรงนั้น

ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าเราจำได้กฎหมายลิขสิทธิ์เมื่อปี๕๘
มีบอกไว้ว่าจะมีหลักเกณฑ์เรื่องใหม่คือข้อมูลบริหารสิทธิ์
เหมือนเวลาเรารายงานข่าวกันต้องอ้างว่ามาจากเฟสไหน
ไม่นั้นก็จะมีโทษปรับนั่นเป็นกฎหมายใหม่ที่ออกปี ห้าแปด
แล้วก้อนที่สองคือเรื่องธรรมสิทธิ์ที่คุณนิพนธ์พูดถึงคือ
สิทธิที่เจ้าของภาพควรจะต้องมีการระบุไว้
ถ้าเอาภาพเข้าไปใช้โดยไม่ระบุเขาอาจจะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายได้
หรือเอาไปตัดต่อจนมันน่าเกลียด
ตรงนี้เขามีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้

อาจารย์ถ้าสมมุติมันเป็นตามคำอธิบายของอาจารย์ภัยบูลนะคะ
ตามกฎหมายใหม่ผิดครับ เพราะจะมีเรื่องข้อมูลบริหารสิทธิ์อยู่
คือไม่ได้เกี่ยวทั้งสิ้นว่าเป้าหมายคืออะไร
แต่ว่าคือยังไงกฎหมายระบุไว้ว่าคุณต้องให้
เรื่องแรกคือละเมิดลิขสิทธิ์โดยการทำซ้ำดัดแปลง

ตรงนั้นถ้ากรณีที่เขาตัดต่อแต่ไม่ให้เครดิต

แต่ส่วนที่สองที่จะมีก็คือว่าการให้เครดิตตรงนี้

การที่เราลบข้อมูลของเขาออกไป

เพราะในเมื่อตอนแรกไม่มีไม่มีการใส่

แต่ถ้าใครก็แล้วแต่ได้ภาพจากอินเทอร์เน็ต

ดิฉันเขียนว่าจากอินเตอร์เน็ตได้ไหม

ต้องเขียนว่าที่มาคือเว็บอะไร
ขอขอบคุณเว็บไซต์

ค่ะแต่ใช้จากอินเทอร์เน็ตไม่ได้

อาจารย์ คือเวลาเราจะใช้ภาพสักภาพหนึ่งเนี่ยนะคะ

ก็แล้วแต่นะว่ามีคนคนนึงนะที่ประเทศไทย

ครับก็คือว่าหนึ่งวิธีการใช้นะครับคือ
เอาภาพมา โดยปกติถ้าไม่ผิดเลย

แต่ถ้ามีการตัดต่อเปลี่ยนแปลงภาพเมื่อไหร่
ข้อที่สองคือเอามาใช้เพื่อการศึกษาไหม
มาใช้เพื่อประโยชน์กับประชาชนในเรื่องการวิเคราะห์วิจารณ์ไหม
หรือว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการรายงานข่าวไหม

มีกำไรไหมมีกำไรทางธุรกิจไหม

ไม่ว่าจะอ้างหรือว่าไม่อ้างก็ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ

ใช้ส่วนตัวหรือทำกิจกรรมใดๆก็ตาม

ข้อที่สองคืออ้างอิงถึงแหล่งที่มานะครับ

แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือว่าเอามาใช้
โดยที่มีการเคารพถึงสิทธิ์ของเขาแล้วก็ไม่ไปใช้ในการที่
ทำให้เจ้าของเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าทางด้านความ
เสียหายด้านอื่นก็มีสามข้องั้นเราก็สามารถใช้บนเน็ตได้ครับ อืม
ถ้าเราทำครบหมดทุกอย่างนะคะแต่ว่าตัดต่อเราไปอยู่ในภาพเขาผิดไหม
ถ้าเพื่อความสนุกสนานก็ได้ครับ อย่างช่วงหนึ่งที่มีซีรีส์ความรักของตุ๊ด
แล้วก็จะมีน้องพีคกับอีกคนนึงที่แสดงเป็นตุ๊ดอ้วนนะฮะ
แล้วก็แชร์กันบนอินเทอร์เน็ตเลย ถือว่าเป็นเรื่อง parody คือหยอกล้อกันตรงนี้ทำได้
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเนี่ยจากข่าวนี้เนี่ยนะคะคนก็ไปเอาตัวเองตัดต่อเข้าไปอยู่ตรงแสงเหนือ
เต็มไปหมดเลยเนี่ยนะคะ แต่ตามกฎหมายลิขสิทธิ์ใหม่เมื่อปี ห้าแปด จะต้องอ้างถึงแหล่งที่มา
ซึ่งส่วนใหญ่พวกเราไม่อ้างแหล่งที่มางั้นส่วนใหญ่ จำไว้เลยครับอ้างแหล่งที่มาทุกครั้งปลอดภัยที่สุด เดี๋ยวนะ
แม้ว่าเราจะตัดแม้เราจะตัดต่อเล่นเล่นล้อเลียนข่าวเหรออาจารย์
ถ้าตามทฤษฎีตามกฎหมายเป๊ะควรจะมีอ้างแหล่งที่มา
แต่ว่าทางบัตรเราจะเห็นว่าเราก็มักจะส่งเล่นกันก็จบไปแค่นั้นเองครับ
แต่ถ้าตามหลักกฎหมายจริงควรจะมีการอ้างแหล่งที่มา
เพราะว่ากฎหมายลิขสิทธิ์ใหม่มีเรื่องข้อมูลบริหารสิทธิ์อยู่ว่า
ถ้าเอามาจากไหนให้ระบุไว้อย่างนั้นด้วยไม่นั้นอาจจะมีโทษปรับครับ
อาจารย์ขอตัวอย่างนะคะ ไม่ไม่เอาดราม่งดราม่าแอดดิก ครับ
หรือไม่เอาหมอแหลปไม่เอาอีเจี๊ยบนะ
กรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยที่ทำภาพออกมาเพื่ออธิบายเรื่องแสงเหนือเนี่ย
ของกรมทรัพย์สินภาพนั้นผิดไหม?
ไม่ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์แต่ผิดในเรื่องสองเรื่องที่ผมบอก
คือเรื่องแรกก็คือว่าส่วนของการระบุว่า
เครดิตของผู้ถ่ายภาพว่าเป็นใครกรมทรัพย์สินอาจจะลืมไป
มันอยู่ในมาตรา สิบแปด ฝากคนโพสต์ไปดูนิดนึงนะครับ
ข้อต่อมาคือที่อ้างเรื่องการเรียนการสอนเขาแปลกๆอยู่นิดนึง
เข้าใจว่าอาจจะดูดูอาจจะมีปัญหานิดนึงครับ
ช่วยกลับไปดูนิดหนึ่งแล้วก็ข้อท้ายคือ
ต้องอ้างแหล่งที่มามันนั้นก็จะผิดเรื่องข้อมูลบริหารสิทธิ์ครับ
ขอย้ำนะคะคือถึงแม้ว่าภาพของกรมทรัพย์สินออกมาแล้วข้างใต้จะเขียนเนี่ย

ละเมิดลิขสิทธิ์เขาเข้าเว้นคือช่วยเผยแพร่สาธารณชนเป็นประโยชน์ใช่ไหมครับ
ว่าสิทธิของเจ้าของในภาพที่ต้องให้เครดิตตรงนั้นเป็นสิ่งที่
กรมทรัพย์สินหรือพวกเราต้องเคารพโดยการใส่เครดิตไว้ครับ
อีกแบบหนึ่งอาจารย์คือคือภาพเขาเขียนไว้ข้างใต้แล้วครอปทิ้งอันนี้คำตอบก็คือผิดแน่นอนถูกไหม

กันชัดเจนครับก็มีทั้งโทษปรับโทษจำคุกด้วยฮะ
พูดง่ายคือมันมีภาพอยู่มีลายเซ็นต์ของคุณจอมขวัญอยู่
เพราะคุณจอมขวัญถ่ายหรือวาดเองไปลบลายเซ็นออก
หรือเอามาจากเฟซบุ๊กแล้วไม่อ้างเฟซบุ๊กตรงนี้

คุณผู้ชมคะที่ฉันยังไม่ได้ถามอาจารย์ภัยบูล

ทำยังไงดีคะอาจารย์ที่เราจองเขามาใช้เราไม่ผิด

แต่ถ้าเอาเฉพาะคำตอบนี้กับสิ่งที่เราทำทำกันอยู่
ได้คำตอบนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมย้อนชมอีกทีได้นะคะ

เดี๋ยวมีมาอีกเยอะค่ะอาจารย์เราคงได้พบกันอีก
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณ ค่ะทางรายการต้องขอบคุณคุณนิพนธ์ด้วยนะคะ ครับ สวัสดีครับ
คราวหลังเราอาจจะได้คุยกันในข่าวอื่นด้วยนะคะ